ส่วนที่บุรีรำครับอันนี้เป็นรถที่ถอยมาชนไม่ได้พุ่งชนนะครับ
โชคดีมากที่คุณยายโดนแบบไม่แรงนะครับแต่มันก็มี คำถามคาใจกันอยู่
ท่านผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณยายเขาก็พาหลานมาด้วย
นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยหนึ่งขวบเก้าเดือน แล้วรถเก๋งคันนี้ที่หยุดอยู่กลางถนน
แล้วก็ถอยมาซะอย่างนั้นก็ไปชนรถแล้วก็เหมือนกับรู้แหละ
มีคนตะโกงตะโกนด้วยนะครับก็เลยหยุด แล้วก็มีคนไปช่วยประคองรถของคุณยายคนนี้เอาไว้นะครับ
ความจริงเรียกคุณยายแต่อายุยังไม่เยอะหรอกเพิ่งสี่สิบเก้านะฮะ
เพราะเอิญมีหลานแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรถคันสีขาวรถเก๋งนะครับ
เป็นรถของครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอระหารทรายที่จังหวัดบุรีลำนะครับ
ส่วนจักรยานยนต์ที่ขี่มานะครับคนขี่คือนางพรตุมพกาอายุสี่สิบเก้าปี
อุ้มหลานวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนมานะฮะ
ก็หลานอยู่ข้างหน้าจะขี่ไปตลาดโชคดีที่ชาวบ้านเขาเห็นก็ตะโกนนะฮะ
คนขับรถยนต์ก็เลยจอด แล้วก็ไปช่วยกันวิ่ง
เข้าไปช่วยอุ้มเด็กออกมาช่วยรถของยาย
เกรงว่าจะถูกรถเก๋งถอยทับอีกนะครับ
แต่ปรากฏว่า เจ้าของรถเก่งนะฮะ
ที่ถอยชนเนี่ยลงมาดูนิดนึง
แล้วบอกว่าเสียหายเล็กน้อยนี่ไม่เป็นอะไรมาก
แล้วก็ขึ้นรถแล้วขับออกไปเลยนะครับ
ชาวบ้านแล้วก็ผู้เสียหายเขาก็ไม่พอใจมาก
เพราะเขาเห็นว่าเอาละมันเล็กน้อยก็จริง
แต่ว่าควรจะแสดงความรับผิดชอบ

เนี่ยขับไปเลย อืม รถเก๋งอะค่ะขับมาก่อนเนอะอันนี้คือพี่อยู่ข้างใน
ที่อยู่ข้างในแต่เราก็เห็นเห็นเหมือนมีรถมา

แล้วพี่รถพี่เขาอะออกมาจากซอยนี่คือซอยบ้านพี่เขาครับ
แล้วคราวนี้พี่เขาขับออกมาขับออกมาปุ๊บแต่ก็ไม่ใช่ว่าติด
ไม่ใช่ว่ากระชั้นชิดมากมายแต่รถเก๋งมาช้า
แล้วเขาจอดนึกจะจอดก็จอดเลยครับแล้วอันนี้พอพอจอดปุ๊บ
พี่เขาก็เลยจอดตามครับเออเพราะรถข้างหน้าจอดครับ
ทีนี้เขาถอยคือนึกจะถอยก็ถอยมาเลย แต่ถ้าเกิดถอยมาอีกนี่เหยียบพอดีแล้วลูก
พี่อะลูกน้องพี่ห้าคนอะสี่ห้าคนนะคะ
เขากำลังจะกลับบ้านพอดีเขาก็เลยแบบวิ่งมาช่วย
นี่นึกจะจอดก็จอดพอชนแล้วลงดูหน่อยนึงแล้วไปเลย
นะครับ ก็ทางเรื่องนี้นะครับผู้เสียหายก็ไปแจ้งความตำรวจสพลหารทรายนะฮะ
ได้เรียกครูเจ้าของรถเก๋งมาแล้วนะครับมาสอบถามมาสอบปากคำ
ก่อนจะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหาย
แล้วก็เปรียบเทียบปรับไปสี่ร้อยบาทแล้วก็จ่ายเงินค่าซ่อมรถจักรยานยนต์ให้กับคู่กรณีไปหกร้อยบาท
เขาก็ต้องเปรียบเทียบปรับตามข้อกฎหมายนะความเสียหายมันเท่านี้
แต่ชาวบ้านบอกว่าก็เอาล่ะก็โอเคแหละก็ตามกฎหมาย
ก็จำใจยอมรับมัน ใช่ แต่มันก็คาใจอยู่แหละ
ว่าการแสดงความรับผิดชอบมันควรจะมากกว่านี้ไหม
สำหรับจิตสำนึกทางการแสดงออกอะไรที่มากกว่านี้
ความเป็นห่วงเป็นใยอะไรมันควรจะมากกว่านี้ไหม อืม ค่ะ